คุณผู้ชมมาช่วยผู้ชายคนนี้หน่อยนะคะเขาบอกว่าเขาป่วยเป็นโรคประหลาดค่ะ
เริ่มจากนิ้วก้อยก่อนนิ้วก้อยเนี่ยมีปัญหารู้สึกเจ็บจี๊ด
สักพักหนึ่งลามไปนิ้วนางลามไปนิ้วกลาง
ตอนนี้นิ้วก้อยนิ้วกลางนิ้วนางถูกตัดขาดหมดแล้วนะคะ
แล้วมันลามไปอีกหลายนิ้วที่เหลือแล้วจนเขาบอกว่า
ช่วยเขาทีเขาเป็นอะไรไม่รู้และเขาไม่อยากถูกตัดนิ้วทิ้ง
ตอนนี้ไปร้องเพจสายไหมต้องรอดแล้วนะคะ
นี่คือคุณนัฐกมลอ่วมคุ้มอายุสี่สิบสองปีค่ะ
เขาเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย
เขามาหาคุณเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด

ผมป่วยเป็นโรคประหลาด ครับ
ปลายเดือนธันวาคมปีที่แล้วค่ะ
ผมเริ่มเจ็บปลายนิ้วก้อยข้างขวา

ก็ไปหาหมอที่คลินิกแห่งหนึ่งที่ซอยพหลโยธินห้าสิบสองเพื่อล้างแผล
รักษาอยู่เดือนนึงอาการไม่ดีขึ้น
มกราคมต้นปีที่ผ่านมาผมไปรักษาที่โรงพยาบาลเลย

ที่ปลายนิ้วมันลุกลามไปนิ้วอื่น
หมอบอกว่าต้องตัดนิ้วก้อยข้างขวาออก

แต่มันไม่ดีขึ้นมันไม่หาย
ลามต่อหมอทยอยตัดนิ้วผมทีละนิ้ว
จากนิ้วก้อยไปนิ้วนางจากนิ้วนางไปนิ้วกลาง

มันก็ยังไม่หายอาการไม่ดีขึ้น
แล้วมันก็ลามต่อไปอีกเก้านิ้วแล้วตอนนี้

หมอบอกหมอตอบไม่ได้

ผมมีลูกต้องเลี้ยงผมเป็นหัวหน้าครอบครัว

ก็คือเหมือนเล็บฉีกแล้วเสร็จปุ๊บมันก็เป็นหนองพอหนองมาผมก็ ก็ล้างแผลตามปกติไปคลินิก
ผมก็ไม่มีวิจัยว่าเป็นอะไรโรคอะไร
นิ้วข้างเนี่ยครับข้างซ้ายเนี่ยกระดูกหลุดเองนะครับ
มันกินจนเหลือแบบกระดูกโผล่มา
แล้วเสร็จปุ๊บผมมันหลุดเองเลย
คุณหมอผู้เชี่ยวชาญนะครับ

แล้วที่เขาต้องเจอกับอาการเหล่านี้ค่ะ

มาช่วยวินิจฉัยโรคแล้วก็รักษาก่อนที่มันจะลุกลามหนักไปกว่านี้ค่ะ

ก็ขอให้คุณหมอวินิจฉัยเจอโรคแล้วก็ให้หายไวนะคะ